ตอนนี้เดินทางไปแข่งขันรายการพิเศษที่ประเทศเวียดนามอยู่ค่ะ
ซึ่งในพิธีเปิดค่ะเขาต้องแต่งตัวแบบนี้แหละค่ะ

แต่ละคนก็ถูกจับแปลงโฉมค่ะมาในชุดเพื่อนเมืองของเวียดนาม
ไม่ค่อยคุ้นตานะคะโดยเฉพาะกัปตันหนองปลื้มจิตถิ่นขาว
เสื้อผ้าหน้าผมมาแบบจัดเต็มค่ะ
โดยเฉพาะลีลาการโพสต์ของแต่ละคน
โดยเฉพาะสาวหล่ออย่างกัปตังหน่องนี่แหละค่ะ

สาวต้องอายม้วนกันเลยทีเดียว
เพราะว่าบางทีอาจจะสู้ไม่ได้ค่ะ
และเมื่อมาถึงพิธีเปิดนะคะ
วอเล็กบอลสาวของเราก็ต้องประชันความงาม
กับสาวกลุ่มนี้ค่ะไม่ใช่นักกีฬานะคะ
แต่ว่าเป็นสาวเวียดนามที่มาถือป้ายในงาน
สวยใสทุกคนมองแล้วแหมสบายตาไหมล่ะ

วอเล็กบอลสาวที่สวมเสื้อพื้นเมืองนะคะ
เขามีชื่อของเสื้อพื้นเมืองนี้ว่า

ทำให้บรรยากาศของการแข่งขันก็ดูซอฟต์ลงไปนะคะ
เมื่อทุกคนเปลี่ยนลุคจากนักกีฬาสุดห้าวมาเป็นสาวสวยแบบนี้ค่ะ
ซึ่งโปรแกรมการแข่งขันของทีมบางกอกกลาสวีซี
ก็จะประเดิมสนามในรายการ
วีทีวีเก้าบินดินครับสอง
พบกับทีมเงินหางคงเชือกนะคะ
เจ้าถิ่นในวันนี้เวลาหนึ่งทุ่มค่ะ